ไปดูเรื่องแรกที่ทำให้คุณผู้ชมเห็นแล้วช็อกตาตั้ง

แก้ผ้าวิ่งเพราะว่าบนเอาไว้อะสิ
โอ้โหงานนี้แตกตื่นกันทั้งวัด
ที่ไหนจังหวัดราชบุรี
ไม่อยากดูเลย

เสื้อผ้าไม่ใส่วิ่งแก้ผ้ารอบวัดเลย

มันมีที่มาที่ไปฟังแล้วจะอึ้ง

ที่ทำให้เด็กคนนี้ต้องมาวิ่งแก้ผ้า

ถ้าล้มแบบไม่ใส่กางเกงมันจะเป็นยังไง อ๋อมันก็จะ
ลอก ขาถ เออ

เออทีนี้ไปถามแม่ค้าก็คือคุณสุภารัฐ
จันทรชิตเธอบอกว่าเธอมาขายลอตเตอรี่ที่เนี่ย
สองงวดแล้ว มีอยู่งวดหนึ่งงวดแรกเนี่ยมาขายแล้วแหมขายไม่ค่อยดี ลอตเตอรี่เหลือบานเบอะเลยเศร้าใจเป็นยิ่งนักเออ
ครั้งนี้มาขายอีกทีแล้วได้ยินว่า
นั้นศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักขออะไรแล้วจะสมปรารถนา
เธอก็เลยอยากลองของดู
บนเอาไว้เลยถ้าขายลอตเตอรี่งวดนี้หมด

แก้บนแก้ร่างวิ่งรอบวัดเลย
โอ้โหแล้วแก้เองหรือเปล่า นี่พอเหตุการณ์มันผ่านไปน้องใบ
ตองเธอขายจนหมดเกลี้ยงหกร้อยใบ ทำยังไงก็ต้อง ทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน

ก็บนอะไรไว้ก็ต้องทำตามสัญญา
ทีนี้ทีนี้จะทำตามยังไงก็บนไว้แก้ผ้าวิ่งรอบวัดใช่ไหม
หันไปมองน้องไก๊ลูกลูกรักแม่ไหม
ไกด์บอกครับผมรักแม่ครับ
งั้นลูกแก้ผ้าเลยลูกวิ่งให้แม่หน่อยแม่บนเอาไว้แบบนี้
ลูกบอกโอเคแม่แม่เพราะผมรักแม่นะผมถึงต้องยอมทำอย่างนี้
เท่านั้นแหละไกด์ไม่รอช้าแก้ผ้าวิ่งรอบวัดเลยฮะ
น้องไก๊ลูกกระตันอยู่ ถูกต้อง
เรียกได้ว่าเป็นอภิชาตบุตรอย่างแท้จริงฮะ
พอทางไกด์นะฮะวิ่งรอบวัดครบสามรอบแล้วแก้บนให้เรียบร้อย
ไก๊ก็มาบอกแม่ว่าแม่ฮะผมรักแม่นะฮะ
แต่วันหลังแม่จะบนอะไรแม่บอกผมก่อนนะฮะ
อย่าทำแบบนี้อีก เห็นไหมครับที่นักข่าวถ่ายเอาไว้

โอ๊ยอายชาวบ้านชาวช่องกันสิฮะ
เขารู้หมดเลยฮะว่าไกด์วิ่งแก้ผ้ารอบวัดฮะ
แต่ว่าน้องไก๊เราเซ็นเซอร์น้องไก๊ไว้แล้ว

เราเซ็นเซอร์ข้างล่างให้แล้วแต่ข้างหน้าตอนนี้น้องไก๊เห็นทั่วประเทศแล้วฮะ
น้องไก่ดูมีความสุขน้องไก่อยากวิ่ง
พอแล้วไกด์สามรอบพอคือทำให้คุณแม่คุณแม่ก็มีความสุข

ว่าตัวเองจะต้องแก้ผ้าแล้วก็ไปวิ่งแบบนี้
คุณแม่ก็เอ้าปรากฏว่ามันขอแล้วมันแบบว่าได้ผลตามคำขอ
หรือว่าสมปรารถนาคุณแม่ก็เลยไปแก้บนจริง
เราเอามาให้คุณผู้ชมดูเป็นความน่ารักเนาะของเด็ก
คือเด็กทำน่ารักแต่ถ้าคุณชนะคุณอย่าไปบนแบบนี้นะดิฉันขอ
นะดิฉันขอล่ะถ้าเกิดคุณจะไปขอพรคุณอย่าแก้บนด้วยวิธีการแก้ร่าง
นะคะคือเด็กก็น่ารัก แต่ว่าคุณผู้ชมคะดิฉันไม่แนะนำวิธีนี้
คือเด็กทำมันน่ารักจริงแต่ถ้าผมทำน่าเกลียดน่าเกลียด